แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณพ่อศรีนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจได้หรือไม่อยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่แล้วนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดวันนี้ถึงหนึ่งล้านบาท
พ่อแม่ยายเอาใจช่วยนะ
คุณผู้ชมครับเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อศรีกันนะฮะจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
ภาษาไทยปสามครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ตัวเลือกที่สามบรรทัศน์

ถูกครับ เห็นไหมหนูบอกแล้วส้มตำมัน เรียนเก่งๆนะลูกนะเรียนเก่งลูก

หนูเห็นแล้วมันถูกหมดเหลือ

หรือบรหันนั่นเองนะครับเป็นบรรทัศน์นะครับ

เฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ จากเนื้อเพลงทหารใหม่ไปกอง
ทหารไม่ได้ห้อยพระองค์ใด พ่อศรีเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ข้อสี่
หลวงพ่อปานซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เราจะได้ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อที่เหลือถูกหรือไม่ถูก
เชิญปู่หลวงไปกันเถิดหนา
หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงพ่อโตนี่ย่าโมของแม่ให้มา
หลวงพ่อทวดอยู่วัดช้างให้
หลวงพ่อคล้ายพ่อแพร่ต้องพา
หลวงพ่อแช่มพ่อแดงพ่อชัยนี้
เหล็กไหลของพ่อให้มา
หลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อโสธร
กรมหลวงชุมพรมาช่วยรักษา
เลือดไทยไม่เคยขี้คลาด
จะรักษาชาติศาสตร์กษัตรา

รับทุนไปสองข้อตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท

ข้อท้ายนี่แหละมีมูลค่านัก
เงินแสนและเงินล้านอยู่กับข้อสามและข้อสี่นี่แหละครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คือบนกรอบหน้าจอทีวี
มีสติ๊กเกอร์หัวใจทั้งหมดกี่ดวง

คุณยายละเมียดนะครับ

สติ๊กเกอร์หัวใจใครเป็นคนติดลูก
น้องเอ็มเพราะว่ามีสติ๊กเกอร์รูปหัวใจด้วย
แล้วก็จะมีดาวด้วยมีการ์ตูนด้วยใช่ไหมลูก

แต่ที่เป็นรูปหัวใจจริงนี่นะครับมีทั้งหมดสามดวง

ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะครับ
แต่เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปไง
เรื่องนี้ก็คือเรื่อง ข้าวโพดครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
แกะเปลือกข้าวโพดและใยข้าวโพดออกจำนวนสิบห้ากิโลกรัม
ภายในเวลา สองนาทีครึ่ง
น้ำหนักไม่มีปัญหาแต่เรื่องเวลาต้องมาลุ้นกันครับ
จะทำได้หรือไม่ได้
ได้
ได้
ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีกับอีกสามสิบแปดวินาที
เอาละเดี๋ยวสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับตอนนี้ครอบครัวของ
พ่อศรีนะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ทำไปได้สองข้อรับเงินทุนไปต่อลมหายใจในวันนี้

เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้พ่อจะไปทำอะไรก่อนครับ
การศึกษาของลูกชาย จริงแล้วตอนนี้พ่อมีรถอยู่ไหมครับ?
มีรถเครื่องคันเก่ากัน ก็ลองดูนะครับ
ถ้าว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่ายังพอทำขนมได้
ถึงมันจะเป็นรถเครื่องเนี่ยผมว่าอย่างนี้
ถ้าเผื่อว่าเราทำแล้วเนี่ยเราใส่ตะก้าก่อนก็ได้
แล้วก็ใส่ตะก้าเนี่ยไปตามตลาดนัดก่อน
หรือไม่ก็ตระเวนขายตามบ้านก่อนได้ผมว่าน่าจะขายได้อยู่นะครับ
อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังเป็นอาชีพนะพ่อนะ
มันจะได้มีรายได้เข้าบ้านบ้าง
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครที่พอจะมีกำลังนะครับ
อยากให้โอกาสต่อยอดต่อลมหายใจให้กับครอบครัวนี้
ผมขอฝากครอบครัวของพ่อศรีนะครับจากจังหวัดพิจิตรไว้ด้วย

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

นี่กางมาตั้งแต่กำเนิดไหมลูก
ลุงก็กางมาตั้งแต่เกิดเลยลูก

เคยโผล่หน้าออกไปตรงหน้าต่างไหมลูก
นี่ตอนลุงเด็กนะรุ่นหนูโผล่ไปนะ